เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หนุ่มชาวกัมพูชาเขาคลั่ง
แล้วเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านทั่วเลย
อาสาสมัครตำรวจชาวบ้านพลเมืองดีพยายามจะช่วยจับกลุ่ม
สุดท้ายนะคุณผู้ชมตัวอาสาเนี่ยนะโดนหนุ่มกัมพูชาคนนี้

แล้วเดี๋ยวดูกันนะวินาทีที่ตำรวจพลเมืองดี
กำลังพยายามที่จะช่วยจับชายที่คลั่งคนนี้กันหน่อยค่ะ
หลังมา หักข้างแรกหักไป ใจเย็นใจเย็น คนแรงมันเยอะน่าดูเลย

หลังเลย หลังเลย
เอา เอา เอา

มือมาล็อกเลย ยกนี้เลย จับคนอะ แจเข้า
สองคันคู่เลย

โอ้โหเนี่ย

คนในการรุมจับผู้ชายหนึ่งคนนะคะ

พลเมืองดีมามากันให้หมดเลยนะคะ

กรุงเทพหานครก่อนจะขึ้นสะพานคลองเจ้า

แล้วดูสิกว่าจะจับตัวได้เนี่ย
พยายามเอามือมาไพ่หลังแล้วก็ล็อกกุญแจเนี่ย

ใช้เวลานี่เป็นครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าอะไรผู้ชายคนนี้เขาแรงเยอะมากอะค่ะ
ช่วงนี้ตอนที่นายบุญมาทองสุ่นเป็นอาสาสมัครตำรวจ
กำลังเข้าระงับเหตุเนี่ยโดนผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้นะ
เอาไม้ฟาดหัวจนหัวแตกเลือดไหลเลย
แล้วพอจับตัวได้เนี่ยก็
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณไม่น่าจะเกินสามสิบปีเนี่ยนะคะ

สิ่งที่พูดออกมาได้คือบอกแต่ว่าพ่อแม่ตายไปแล้วพ่อแม่ตายไปแล้ว
ทีนี้ตำรวจเอายังไงล่ะก็ต้องคุมตัวเขาไปก่อน
แล้วต้องไปดูอาการว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตหรือเปล่า
ก็ไปให้โรงพยาบาลพุทธโสธรตรวจก่อน
หลังจากนั้นก็เอาไปฝากขังที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า

คือไม้ที่ใช้ตีหัวอศนะคะ
ทีนี้พอเอาไปฝากขังที่สภฉะเชิงเซาแล้วเนี่ยเขาต้องตรวจสอบนะว่าชาวกัมพูชาคนนี้เข้าประเทศมาเนี่ยถูกต้องไหมถูกกฎหมายหรือเปล่า
มีใบอะไรมีบัตรอะไรเรียบร้อยหรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะต้องผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่จับตัวชาวกัมพูชาคนนี้มีวินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อกั๊กวินกั๊กส้ม
มาช่วยจับตัวด้วย เราก็เลยไปคุยกับคุณประภาสอ่อนพาณิชย์ ครับ

เห็นว่าตำรวจกำลังล้อมจับผู้ชายคนนี้

แต่กว่าจะจับตัวได้เนี่ยโอ้นานเป็นยี่สิบนาทีเหมือนกัน

ไม้ใหญ่อยู่นะ ฮะ ใช่ค่ะ

ริมถนนก็ระทึกเหมือนกันนะครับ